ก็มีความเชื่ออยู่บ้างเพราะมัน
มีหลักฐานเยอะเหลือเกิน คุณผู้ชมมีคลิปออกมาอีกแล้ว
จากโรงงานปูนปฐุมธานีไปดูพร้อมกันค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะคุณผู้ชมเห็นไหม
แล้วถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆมันจะมีไฟวาบออกมานิดนึงด้วยนะคะจากเนี่ยเห็นไหมคะ
แฮชแท็กเกือบไปแล้วพี่ฟาดเคราะห์หลังสงกรานแล้วกัน
แฮชแท็กฝากให้พี่เผื่อใช้เป็นหลักฐาน
ที่คุณผู้ชมเห็นลอยละลิ้วลงมาบนกลางถนนเนี่ยนะคะคือวัสดุเหล็กวงกลมขนาดใหญ่ค่ะ
มันลอยกระเด็นไปถูกสายไฟฟ้าแรงสูงจนช็อต
แล้วก็ร่วงลงมาใส่ผิวถนนกลางถนนที่รถวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้แหละค่ะ
เพราะดีมากนะคะที่ลงจอดฉุกเฉินได้ไม่โดนรถคันไหนเลย
นายสิทธิชัยริยบุตรคือคนที่บันทึกภาพนี้ได้
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายวานนี้ค่ะ
เขากำลังวิ่งอยู่บนถนนรังสิตปฐุมธานีมุ่งหน้ารังสิตนะ
ก่อนที่จะถึงแยกบางภูนเล็กน้อย
เขาได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นหนึ่งครั้ง
จากนั้นก็เห็นแผ่นเหล็กขนาดใหญ่นี่แหละค่ะ
กระเด็นออกมาจากโรงงานปูนซีเมนแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียง
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะคนที่ขับรถคันสีขาวเนี่ย
ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นแหละค่ะเขาก็จอดรถลงมาดูความเสียหายของรถ
ว่าโดนหรือเปล่าเกิดอะไรหรือเปล่าก่อนที่เขาจะขับออกจากจุดเกิดเหตุไป
ขณะเดียวกันนายสิทธิชัยที่ขับผ่านโรงงานปูนเนี่ย
เห็นว่ามีควันพวยพุ่งออกมาจากโรงงานปูนด้วยก็เลยคิดว่า
อาจจะเกิดการระเบิดของแท้งเก็บปูนซีเมนผงในโรงงานค่ะ
เป็นไงล่ะเมืองไทยก็มี ยู เอฟ โอ เหมือนกัน